ตอนนี้ต้องยอมรับว่าคือคนที่ยังไม่ได้ฉีดก็ยังมีอีกมาก

แต่ว่าอย่างที่บอกไปค่ะตอนนี้ภาครัฐเขาก็อยากที่จะให้กลุ่มเสี่ยง มารับก่อนเลยนะ คะ อืม ค่ะ
ซึ่งทางด้านของโรงพยาบาลมหาราชนครราชศรีมา
เขาก็เปิดวอคอินเพิ่มอีกวันหนึ่งสำหรับกลุ่มเปราะบาง
ก็คือผู้สูงอายุคนท้องและคนอ้วนค่ะ
ให้มาฉีดวัคซีนซีโนแวคเข็มที่หนึ่ง
หลังจากที่มีคนมารับบริการแค่ หนึ่งพัน กว่าราย
เป้าที่ตั้งไว้ถึง ห้าถึงหกพัน รายนะคะ
คือคนน้อยก็เลยต้องเปิดเพิ่มค่ะ
วันนี้ที่ห้องโคราชฮอชั้นสี่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่า
ซึ่งเปิดเป็นจุดบริการฉีดวัคซีนต้านโควิดสิบเก้า
ของโรงพยาบาลมหาราชนครราชศรีมา
ซึ่งอันนี้เป็นวัคซีนไฟเซอร์ด้วยนะคะ

ก็คือผู้สูงอายุหกสิบปีขึ้นไป

และผู้ที่มีน้ำหนักเกินร้อยกิโลกรัม

ระบุว่าอยู่ในจังหวัดนครราชศรีมาด้วยนะคะ
ตั้งแต่สิบโมงถึงสิบสี่นาฬิกา
แล้วก็เริ่มฉีดช่วงสิบโมงครึ่งเป็นต้นมาแล้วนะคะ

ผู้ช่วยผู้อำนวยการโรงพยาบาลมหาราชนครราชศรีมาบอกว่า

แค่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย กว่ารายเท่านั้น ซึ่งถือว่าน้อยมากนะคะ
วันนี้ก็เลยมีการเปิดขยายให้ผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป
แล้วก็เพิ่มหญิงตั้งคันมากกว่า สิบสอง สัปดาห์

ซึ่งเป็นกลุ่มเปราะบางเนี่ยสามารถเข้ารับบริการในวันนี้พร้อมกันไปเลยค่ะ

เผยตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เพิ่มวันนี้
รายยังอยู่หลักหมื่นกันอยู่นะคะยังไม่ลงหลักพันเลย
ติดเชื้อใหม่ หนึ่งหมื่นหกพันสองร้อยแปด ราย ติดเชื้อในเรือนจำ สามร้อยยี่สิบแปด ราย
ทำให้มียอดผู้ป่วยสะสมตั้งแต่ระบาดมาเนี่ย หนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสี่พันเก้าสิบเอ็ด ราย
อดผู้เสียชีวิตวันนี้อยู่ที่สองร้อยหกสิบสี่ศพค่ะ
เสียชีวิตสะสม หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบสาม ศพแล้วนะคะ
และคนที่หายกลับบ้านได้ สองหมื่นเก้าร้อยยี่สิบเจ็ด รายค่ะ
เห็นตัวเลขแบบนี้นะคะวันพุธนี้ก็คือวันพุธที่หนึ่งกันยายนที่จะมีการผ่อนปรนมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า
ร้านอาหารเปิดห้างเปิดสวนสาธารณะเปิดป้องกันตัวเอง ดีที่สุด ค่ะ ใช่ ค่ะ